อย่างอย่างคุณชัยธวัฒน์ตุลาธนเลขาธิการพรรคก้าวไกลเนี่ยนะคะ
ประธานควรเปิดให้สมาชิกลงมติ

เสียงส่วนใหญ่เห็นว่าการเสนอชื่อนายกรัฐมนตรี

คือห้ามเสนอชื่อคนเดิมซ้ำอีก

สนับสนุนให้คุณวันนอร์ขึ้นเป็นประธานสภาผู้แทนรัศดร
ก็กังวลค่ะว่าเหตุการณ์ในวันนี้คุณวันนอร์อาจจะถูกวิจารณ์
ว่าทำหน้าที่ประธานไม่สง่างาม
เพราะอาจจะถูกมองว่ามีเสียงสวไม่มากพอ

ซึ่งเลขาธิการของพักเก้าไกลบอกอีกว่า
การสั่งปิดประชุมยังทำให้รัฐสภา
ไม่ได้ดำเนินการในสองวาระสำคัญ
นั่นก็คือการเลือกนายกรัฐมนตรี

โดยไม่ต้องรอคำวินิจฉัยของสารรัฐธรรมนูล

การพิจารณาร่างแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญมาตรา
เพื่อปิดสวิตช์สว ซึ่ง ถ้า หากผ่าน วาระ ที่หนึ่ง ไปได้ถ้า สถานการณ์ เปลี่ยนก็จะ เปลี่ยนตอนที่สมา
ก็จะทำให้การเลือกนายกรัฐมนตรีไม่เข้าไปสู่ทางตันค่ะ
พรรคก้าวไกลเรายังยืนยันว่า
การเลือกนายกรัฐมนตรีของรัฐสภาเนี่ยสามารถดำเนินการไปต่อได้
โดยไม่จำเป็นที่จะต้องรอมติของสารรัฐธรรมนูญ
เรายังยืนยันว่าเรื่องนี้เป็นอำนาจเต็มของรัฐสภา
ก็ยังมีวาระที่สองก็คือ
วาระการพิจารณาร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติม
ที่สมาชิกสภาของเก้าไกรเนี่ยได้ยื่นเสนอไป
ก็คือการยกเลิกมาตรา สองเจ็ดสอง นะครับ
ซึ่งเรื่องนี้มีความสำคัญมาก

ที่การเลือกนายกรัฐมนตรีเนี่ยมีความไม่แน่นอนค่อนข้างสูง

ดังนั้นเนี่ยการพิจารณาเพื่อปิดสวิตช์สวตาม
ร่างแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญที่เราเสนอไปเนี่ย

ก็จะทำให้สถานการณ์การเลือกนายกรัฐมนตรีเนี่ย

ก็บอกว่าสสก้าวไกลตั้งใจยื่นยติ

เรื่องการเสนอชื่อนายกรัฐมนตรีซ้ำ
เพราะเห็นว่าสามารถใช้กลไกของรัฐสภาหาทางออกได้
ไม่จำเป็นต้องพึ่งพาสารรัฐธรรมนูล
หากประธานรัฐสภาดำเนินการประชุม

ก็จะไม่ต้องเจอกับการเลื่อนประชุมในครั้งต่อไปอีก
ยืนยันว่าการเสนอยติในวันนี้ไม่ใช่ยติซ้ำ

ที่เป็นมติการตีความข้อบังคับ
ว่าการเสนอชื่อคุณพิธาลิ้มเจริญรัฐ
เป็นนายกรัฐมนตรีนั้นสามารถเสนอได้อีกหรือไม่

เพราะฉะนั้นก็แปลกใจและเสียดาย
ที่วันนี้ไม่ได้ข้อยุติใดเลยค่ะ
เป็นเรื่องที่น่าแปลกใจและน่าเสียดาย
ที่การประชุมของสภาต้องสิ้นสุด
โดยที่ไม่มีข้อยุติอะไรเลย

ยอมให้เราพิจารณาเรื่องนี้ไป
ผมว่าเต็มที่ก็สักหนึ่งชั่วโมงนะครับ

และที่น่าเสียดายที่สุดก็คืออย่าง สองเจ็ดสอง
ที่เป็นประตูทางออกของประเทศของเรา ก็ไม่ถูกพิจารณา
วันนี้เราทราบมาตั้งแต่ต้นครับ
ว่ามีความพยายามในการล้มการประชุม
แต่ว่าการใช้วิชามารแบบนี้ครับ
คำถามสำคัญที่พี่น้องประชาชนช่วยตั้งคำถามได้คือ

กับการที่เราปิดการประชุมแบบนี้

บอกว่าเดี๋ยวการประชุมรัฐสภาครั้งหน้าก็จะเสนอยติให้ทบทวนมติรัฐสภาอีกแน่นอน
เพราะว่าวันนี้ยติยังไม่ได้ตกไป

แล้วก็รวมถึงการพิจารณายกเลิกมาตรา สองร้อย
เพื่อปิดสวิตช์สวก็มีความสำคัญต่อการเลือกนายกรัฐมนตรีค่ะ